ครับคุณผู้ชมต้องช่วยช่วยเบิร์ตแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเบิร์ตเนี่ยดูแล้วเบิร์ตมองไม่เห็น

เขาบอกว่ามีคนแก่ห้อยหัวอยู่

จำได้ไหมว่าตรงนี้เนี่ยที่ปอกับโรเบิร์ตอะ

ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณที่เชิงตะกอนเนี่ย

ช่วยเบิร์ตหน่อยตาเบิร์ตไม่ดี

ไม่ได้เหมือนคนแก่ห้อยหัวอยู่ตรงขื่อของเชิงตะกอน

นอกจากเห็นห้อยหัวแล้วเห็นอักษรของโบราณด้วย

สถานที่นี้คือเชิงตะกอนของที่พักสงฆ์สุทธิธรรมรังศรี
เชิงเขากระโจมสวนพึ่งราชบุรีครับ
ที่เดียวกับที่พระอาจารย์อุเทนพาโยคีปอลกับโยคีโรเบิร์ตไปทุดงอะ
แถมยังให้เดินผ่านแล้วหยุดกลางเชิงตะกอนด้วย
ก่อนที่พระอาจารย์อุเทนจะทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ
เนื่องจากเชื่อว่าเชิงตะกอนแห่งนี้ยังมี วิญญาณวนเวียนเวียนไหว้ตายเกิดนะ
อยู่ตรงนี้แต่ไม่ยอมไปเกิดสักที
ปรากฏว่าหลังทุดงเสร็จผู้สื่อข่าวเก็บภาพที่นี่เสร็จใช่ไหม

นักข่าวก็หยิบมือถือมาถ่ายภาพนิ่ง
แต่พอระหว่างทางกลับเอาภาพมาซูมดูซูมดู
เออทำไมเห็นน่ะชาวเน็ตก็เห็น

ไปสอบถามกับคุณลุงขุนศรีอายุหกสิบปี

ท่องเที่ยวขึ้นเขากระโจมเนี่ยเล่าบอกว่า

บริเวณที่พักสงฆ์เนี่ยเป็นเหมืองแร่ดีบุก
ทำให้มีคนงานจากหลายจังหวัดมาขุดแร่กันมากมาย
พอเสียชีวิตก็เอามาเผากลางแจ้งตรงนั้นแบบกองฟอนแบบเมื่อก่อนอะ
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งคนงานขุดแรกเกิดเสียชีวิตหลายราย
ทำให้มีชาวบ้านชื่อลุงใจ
ลุงใจก็เลยนี่ฮะมาสร้างเชิงตะกอนเอาไว้เผาศพ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คุณผู้ชมทำอะไรอยู่นะครับ
ทีมข่าวไปที่เชิงตะกอนไปวัดขนาด
พบว่ามีความยาว สองร้อยห้าสิบ เซนติเมตร กว้าง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เซนติเมตร
มีหลังคาคลุมเชิงตะกอนอีกทีนึงมีความสูงประมาณหกเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ใช้เผาศพมาแล้วเป็นพันศพครับคุณผู้ชม
เชื่อว่าเป็นที่รวมของเหล่าดวงวิญญาณไร้ญาติแหละนะครับ

ถามป้าเอิญบ้างเมื่อกี้นะฮะถามลุงขุนศรีไป
ถามป้าเอิญบ้างป้าเอิญอายุห้าสิบแปดปีเป็นแม่ค้าอาหารตามสั่ง
อยู่ตรงเขากระโจมทางขึ้นนะนะนี่นี่เล่าบอกว่า
มีนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นต์เจอวิญญาณรอบเต็นท์เป็นประจำ

ส่วนใหญ่จะเจอก็บริเวณด่านตรวจต้นไซส์น่ะ

ส่วนที่มีนักข่าวถ่ายภาพติดวิญญาณได้
คุณป้าเชื่อไม่เชื่อครับคุณป้า
คุณป้าเชื่อครับว่าเป็นเรื่องจริงครับคุณผู้ชมครับ
แต่เมื่อสักครู่ส่องแล้วส่องอีก

ไม่ไม่นะฮะไม่เชื่อแต่ก็ไม่ไปดีกว่า